สงสารสุนัขพันธิวาว่าตัวนี้

แต่ว่าถูกพบในถังขยะข้างบ้านแห่งหนึ่ง
ในหมู่บ้านเฟื่องฟ้า สิบเอ็ด ซอยมังกรนาคดี
ที่ตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
โดยเจ้าของน่าจะเตะมันจนตาย
แล้วก็เอามามาทิ้งไว้แบบนี้
ทารุณมากเลย อะ ใช่ คนรักสุนัขบอกสงสารเลยนะฮะทำมันตายแล้วแทนที่จะเอามันไปฝัง เอามันมาทิ้งแบบนี้ได้ยังไงนะครับทีมข่าวของเราล่าสุดไปพูดคุยกับพ่อแม่ ค่ะ

สุนัขถูกทำร้ายผู้เป็นแม่บอกไม่ทราบนะครับแต่มาเห็นตอนลูกชายเนี่ยอุ้มสุนัขลงมาแล้วแล้วก็เอาไปทิ้งหน้าบ้านก็ยังถามว่ามันตายแล้วเหรอลูกก็บอกสั้นๆว่าตายแล้ว แม่ยืนยันนะคะว่าโดยปกติแล้วลูกเป็นคนดีมากฟังเสียงของแม่ที่พูดถึงลูกชายให้ฟังหน่อยครับ
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกนะครับว่าสาเหตุการตายของสุนัขเนี่ย
ก็ขอให้รอผลชนะสูตรเป็นตัวยืนยันดีกว่านะฮะ
คือตัวแม่เองก็ไม่อยากพูดอะไรเนื่องจากสังคม

ส่วนการตรวจสอบห้องนอนของผู้ก่อเหตุ

เพราะว่ามีคราบของคราบฉี่ของสุนัขติดอยู่
แต่ก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ
ขณะที่นางสาวรัตยาเตรียวตระกูล
ผู้ที่เดินทางมาตรวจสอบเหตุด้วย
ก็บอกว่าเจอแต่พ่อกับแม่ของผู้ก่อเหตุ

ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะคุยกับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็จะต้องให้ชี้แจงอย่างไรนะครับ

แล้วสักพักก็เลยเจอคุณพ่อเขาลงมาคุยด้วยค่ะ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าหมาตายแล้วอยู่ในถังขยะ
หนูก็เลยเข้าไปลื้อถังขยะ
ก็เลยเจอน้องหมาอยู่ในถุงค่ะข้าง
ข้างบ้านพี่เขาอะค่ะคนที่ทำ
โดยนางสาวรัตติยานะครับก็ยังบอกอีกนะครับว่า
มีรถพยาบาลคือมารับตัวหนุ่มคนนี้ไปจริง
สีหน้าของหนุ่มคนนี้ก็มีอาการเครียด
ไม่ยอมพูดคุยกับใครเลยนะครับ
จะต้องแจ้งความให้คุณเพื่อให้ดำเนินคดี
ข้อหาทารุณกรรมสัตว์กับผู้ก่อเหตุ
คือตามเจตนารมณ์ของเพจในการดูแล

สำหรับซากของน้องสุนัขนั้น
ก็ได้ส่งไปชนะสูตรที่คลินิกย่านนทบุรีแล้วนะครับ